มาจากอากาศหนาวที่แผ่ลงมาดูดกลืนความชื้นหายไปนะครับและที่สำคัญครับปัจจัยตัวสำคัญที่น่าจับตาก็คือพายุลูกนี้นะครับเป็นพายุที่มีคุณสมบัติในการดูดเอากระแสลมจากทางตอนบนของจีนลงมาสู่ใจกลางของพายุลูกนี้นะครับ
แน่นอนสิ่งที่มาด้วยก็คืออากาศหนาวลมเย็นที่มีกำลังแรงเลยทีเดียว
ซึ่งพายุลูกนี้จากการคาดการณ์ก็จะมีทิศทางขึ้นไป
เบี่ยงไปบริเวณทางทิศตะวันออกของประเทศจีนนะครับ
โดยเหตุผลที่ไม่ได้ตรงเข้าสู่ประเทศไทยเหมือนช่วงปีก่อนมาที่ปกติแล้ว
พายุที่เกิดขึ้นในระยะนี้จะตรงเข้าสู่ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคอีสานของไทย
เพราะว่าตอนนี้ถ้าหากเราดูภาพต่อไปก็จะพบว่าสิ่งที่เข้ามาเป็นกำแพงกั้น
ก็คือสีฟ้านี่คืออากาศเย็นนะครับซึ่งเป็นกำแพงกั้นไม่ให้พายุเคลื่อนตัวเข้า
และแน่นอนครับอากาศเย็นเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะส่งผลกับเมืองไทยของเรา
ไปจนถึงพายุสลายตัวเลยก็คือช่วงวันที่หนึ่งวันที่ สอง นั่นเองนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
นี่คือช่วงที่พายุกำลังจะเคลื่อนที่เบี่ยงขึ้นไป
เข้าสู่บริเวณทางฝั่งตะวันออกประเทศจีนนะครับ
สังเกตว่ากระแสลมมีการพัดเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันพรุ่งนี้จะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับ
อุณหภูมิก็เป็นเลขต่ำกว่า๒๐องศาแล้วนะครับ
ส่วนตอนกลางอุณหภูมิก็จะเริ่มลดลงทีละเล็กทีละน้อย

จะสังเกตว่าอุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
หลายพื้นที่ต่ำกว่า สิบห้า องศานะครับ

ซึ่งแน่นอนครับหลายพื้นที่อุณหภูมิที่มีการลดลงอย่างต่อเนื่องก็สะสมกันนานจน
ทำให้มีลักษณะอากาศที่หนาวเย็นนะครับต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ส่วนฝนนั้นก็จะไปเน้นตกบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ

ส่วนใหญ่ฝนก็จะไปตกภาคใต้ตอนล่างสักส่วนใหญ่นะครับ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากค่ำคืนนี้เป็นต้นไปนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ